เรื่องที่ชาวลบบุรีภาวะหนักเหลือเกิน
จราเข้มันมาลอยคออยู่ในคลองแบบนี้
แล้วคราวนี้คือเขาเห็นคู่กันเลยสองตัว
ทีนี้เราเพิ่งนำเสนอ ข่าวไปเมื่อวานชาวบ้านเขาบอกว่า ครับ
ไอ้ข่าวที่น้องนักศึกษาบอกว่าเห็นนั่นน่ะ
ชาวบ้านเขาก็เห็นอีกเมื่อวานนี้ เห็นเต็มเต็มสองตาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
มั่นใจว่าใช่จราเข้แน่นะคะทีนี้ก็เลยกังวล
เรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยนำเสนอข่าวไปว่าน้องสามคนนี้
เขาเห็นเขาเห็นจอราเข้อ่าหนึ่งในสามคนนี้คือน้อง
นาตยาอาธรณ์สุพอดูอายุสิบเจ็ดปีแล้วก็มีเพื่อนนะ
ที่เป็นเพื่อนนักศึกษาด้วยกันเนี่ยอยู่ที่ลบบุรีเนี่ย
เขาบอกว่าไปเจอจราเข้สองตัวตัวนึงเนี่ยมันน่าจะยาวสักสองเมตรได้
ว่ายอยู่ในคลองชัยนาฏป่าศักดิ์บริเวณเชิงสะพานชลประทานที่เก้า
ที่อำเภอเมืองแล้วพอทั้งสองตัวมันว่ายน้ำไปยัง
อำเภอหนองโดนมุ่งหน้าไปทางนั้นทางจังหวัดสระบุรี
น้องเขายังขี่มอเตอร์ไซค์ตามอยู่เลยจนลับตาไป
นี้คุณผู้ชมชาวลบบุรีก็ภาวะซ้ำเจอเหมือนกันค่ะ
เป็นจราเข้สองเมตรสองตัวเนี่ยโผล่มาอีก
ลอยอยู่ในคลองเดียวกันนี่แหละค่ะ
ห่างจากจุดเดิมเนี่ยไม่ไกลนัก
ทีนี้เจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดลบบุรีก็ต้องระดมชุดชำนาญการสิคะ
ไปปราบจอราเข้มีมาสิบกว่านายนะ
แล้วก็ยังมีหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ยังมีมูลนิธิร่วมกตัญญูลพบุรีคือเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเขาต้องเอาเรือท้องแบนเนี่ยติดเครื่องยนต์สองลำไปลาดตระเวนตามหาจ
เข้อะเพราะว่าชาวลพบุรีเองเขาก็กังวลไงเขาก็กลัวนี่หากันทั้งกลางวันจนถึงช่วงค่ำๆถึงช่วงกลางคืน
คือลุ้นขอให้จับจราเข้ให้ได้
อย่างประมงจังหวัดลบบุรีก็คือนายสุชาติพิลาเดชเนี่ยนะคะ
เอาทีมล่องไปตามคลองชายนาฏป่าศักดิ
ไปจนถึงอำเภอหนองโดนที่สระบุรีเลยนะ
ใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนนะคะเอาไฟฉายส่องหาเลย
ว่าตอนกลางคืนจะเจอไหม
คือไม่รู้ไงว่ามันไปหลบอยู่ตามพงหญ้าหรือเปล่า
แล้วเขาบอกว่าเวลาที่เอาไฟฉายไปส่องจะเห็นตาสีแดงขึ้นมา ครับ
แต่ตลอดเส้นทางไม่เจอสักตัวนึงค่ะ
ทีมค้นหาเขาก็เลยอะตั้งฐานปฏิบัติการเลยเฝ้าระวัง
ถ้าเกิดชาวบ้านแจ้งมาปุ๊บลงพื้นที่ปั๊บไปปฏิบัติการทันที
ท่านประมงจังหวัดนี่แหละว่าจระเข้สองตัว
ชาวบ้านเขาบอกตัวใหญ่ด้วยไงมันจะหลุดมาจากที่ไหน

อยากรู้เหมือนกันแล้วทางประมงจังหวัดเขาบอกนะ
ไปตรวจฟาร์มจราเข้ในพื้นที่แล้ว
ไม่มีเลยจราเข้หลุดออกมาเนี่ยไม่มี

แต่ทีนี้ต้องฝากเตือนชาวบ้าน
ที่อยู่ริมคลองชัยนาฏป่าศักดิ์
รัศมีคุณผู้ชมสัก ห้าถึงสิบ กิโลเมตร

บางทีออกมาหาสัตว์น้ำก็ต้องระวังค่ะ
คือไม่รู้ว่าจราเข้สองตัวนี้มันจะหิว
มันจะดุร้ายหรือเปล่า
แล้วมันจะโผล่พ้นน้ำออกมาหากินเมื่อไหร่

ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการจับจอราเข้น้ำจืด

แต่ถ้าเกิดว่ามันหาทางกลับฟาร์มไม่ได้กลับไม่ถูก
ก็จะหากินตามแนวป่าริมคลอง
ถ้าเกิดหิวจัดเนี่ยแน่นอนค่ะจราเข้ดุร้าย
แล้วยิ่งลำตัวที่น้องนักศึกษาเขาบอกว่า

ชาวบ้านบอกว่าสองเมตรถือว่าตัวใหญ่นะ
ถ้าเกิดเผชิญหน้ากับคนเนี่ยอันตรายเลยต้องเฝ้าระวัง
แล้วเนี่ยตามสุมทุมพุ่มไม้ต่างที่มันอยู่ริมคลอง

ยังเป็นปฏิบัติการไกรทองล่าชาลวันอยู่ที่ลบบุรี
ไกรทองยังล่าไม่สำเร็จนะฮะ